เมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คนไทยค่อนประเทศใจตรงกันค่ะคุณผู้ชม
แห่ไปลงทะเบียนขอรับเงินประกันค่าไฟฟ้าคืน
ไม่ใช่เงินประกันค่ามิเตอร์นะแยกกันคนละส่วนนะคะ
ถามว่าเงินประกันค่าไฟฟ้าคืออะไรเอาแบบนี้ก่อน
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของปัญหาระบบล่ม
ปัญหาเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าไปเอาเงินคืนแล้วสิทธิ์ต่างจะถูกตัดไป
เงินประกันไฟฟ้าเนี่ยเป็นเงินที่ท่านต้องเอาไปวางประกันไว้ว่าท่านจะไม่เบี้ยวหนี้ค่าไฟ
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณไม่จ่ายสองเดือนใช่ไหม
เขาก็จะยึดเงินส่วนนี้ของคุณไป หักออกไปจ่ายแทน หักออกไป
เหมือนกับว่าเราไปเช่าหออะไรอย่างนี้คุณหอพักอะ
เวลาเราไปเช่าอย่างนี้เราก็ต้องมีการ จ่ายค่าประกันก่อน จ่ายค่าประกันก่อน
ล่วงหน้าไปก่อนสองเดือนนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเงินประกันค่าไฟฟ้า
ทีนี้ปัญหาที่ตามมาสองอย่างคือ หนึ่ง ปัญหาระบบล่ม
ปัญหาว่าเออมีข่าวลือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปรับเงินส่วนนี้กลับมาแล้ว
การลงทะเบียนขอรับเงินคืนสามารถทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่มีวันปิดรับลงทะเบียน
ฉะนั้นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมา
เมื่อวานเนี่ยระบบล่มเลยนะคะดิฉันเข้าไปเข้าไม่ได้
ฉันก็เข้าไม่ได้เหมือนกันเมื่อวานย้ำว่าเป็นเพียงวันแรก

ใช่ยังมีอีกหลายวันคุณผู้ชมชีวิตนี้ยังมีอีกยาวไกลนะคะ
แล้วไม่มีวันปิดด้วยถูกไหม
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นปัญหาที่โต้กันดุเดือดเหมือนกัน
ก็คือคำถามที่คนถามมากที่สุด
มีการโพสต์แล้วแชร์ข้อความผ่านเน็ตเยอะมาก
ประเด็นคือการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ผู้ที่ขอคืนเงินหลักประกันส่วนนี้ไปแล้วเนี่ย
จะถูกตัดสิทธิ์ต่างจริงหรือเปล่า
นี่ค่ะต้องมีการออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะทั้งการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เอาการไฟฟ้านครหลวงก่อนบอกว่าผู้ที่ขอคืนหลักประกันการใช้ไฟฟ้าไป
ก็คือเงินที่ประกันไปเนี่ยนะคะขอคืนไปจะยังได้รับบริการต่างจากการไฟฟ้านครหลวงดังเดิม
เช่นเดียวกันกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มีการอธิบายผ่านทางทวิตเตอร์บอกว่า
เงินประกันการใช้ไฟฟ้าที่ท่านวางไว้นั้นทางกฟภ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ใช้เพื่อเป็นหลักประกันการชำระหนี้ค่าไฟฟ้าเช่นกรณีที่ท่านมีหนี้ค้างชำระ ค่าเบี้ยปรับ
ซึ่งไม่เกี่ยวคนละกรณีกับมิเตอร์ชำรุดเสียหายที่เกิดจากการใช้งานไม่เกี่ยวกันนะคะ
กฟภค่ะยังได้มีการออกหนังสือชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่า
เงินที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับคืนนั้นเป็นเงินค่าประกันการใช้ไฟฟ้าไม่เกี่ยวข้องกับมิเตอร์แต่อย่างใด
ยืนยันว่ามิเตอร์ต่างเนี่ย มิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิทธิ์เป็นทรัพย์สินของการไฟฟ้า
หากเกิดปัญหาการใช้งานปกติแล้วทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวง
จะดำเนินการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงให้ใหม่ทันทีท่านไม่ได้เสียสิทธิ์ตรงส่วนนี้
กรณีที่ผู้ใช้ไฟฟ้าค้างชำระค่าไฟฟ้าอันนี้การไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะมีขั้นตอนตามปกติคือ
แจ้งเตือนเป็นระยะเวลา ยี่สิบแปด วันดังเดิม หากไม่มีการชำระค่าไฟประจำเดือน
จึงจะเข้าสู่การงดเว้นก็คือตัดไฟนั่นเอง
อย่าไปตื่นตนกตกใจคุณผู้ชมนะติดตามข่าวสารกรองกันให้ดี
เอาจากแหล่งที่สามารถเชื่อถือได้นะเดี๋ยวนี้ช่องทางในการตั้งคำถามเนี่ยเยอะแยะไป